มันระเบิดมันระเบิดเป็นระยะระยะนะแต่พอมันระเบิดตูมเนี่ย
เราก็ต้องดูนะครับดูฟ้าว่ามันกระเด็นมาทางเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย

สายวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่คลังแสงห้ากองสรรพาวุธกองทัพบกตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
แรงระเบิดแผ่รัศมีไปไกลหนึ่งกิโลเมตร โรงงานพลาสติกที่อยู่ห่างจากรั้วคลังแสงห้าร้อยเมตรถูกเพลิงไหม้
บ้านเรือนประชาชน วัด โรงงานหลายแห่งได้รับความเสียหาย
วันนั้นน่ะเราไปเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่อนุญาตให้เข้าไปใกล้มากกว่า
ไปจอดได้แค่เพียงตัวตัวเมืองปากช่อง น่าจะอยู่แถวช่วงหนองสาหร่าย ครับ
มันระเบิดเป็นระยะระยะนะแต่พอมันระเบิดตูมเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับ ดูฟ้าว่ามันกระเด็นมาทางเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหาที่หลบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หลังเกิดเหตุทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้ออกคำสั่งอพยพประชาชนให้พ้นรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร
พร้อมสั่งห้ามคนที่จะเข้าไปในพื้นที่ใช้โทรศัพท์มือถือ เพราะเกรงว่าสัญญาณโทรศัพท์จะทำให้เกิดระเบิดซ้ำ
คลังแสงดังกล่าวมีพื้นที่กว่าพันไร่เก็บวัตถุระเบิดไว้มากมายหลายพันตันอาทิ ระเบิดนานาชนิด กระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนรถถัง กระสุนปืนต่อสู้อากาศยานและวัตถุระเบิดที่ยึดได้จากชายแดนไทยกัมพูชา
คลังแสงแห่งนี้กองทัพสหรัฐร่วมกับกองทัพไทยจัดสร้างขึ้นในสมัยสงครามร่มเกล้า เพื่อใช้ในยามเกิดเหตุการณ์ไม่สงบในภูมิภาคอาเซียน
ถือเป็นคลังแสงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและอาเซียน โดยมีนายทหารของสหรัฐบางส่วน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ไทย ดูแลความปลอดภัย
หลังควบคุมสถานการณ์ได้ทหารช่างกองพันที่สามจังหวัดราชบุรีแปดสิบนายพร้อมอุปกรณ์เก็บกู้วัตถุระเบิดแบ่งกำลังออกเป็นสามชุด
ชุดแรกเดินแถวเรียงหน้ากระดานเพื่อเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ปลิวมาตกในพื้นที่บริเวณใกล้ถนนมิตรภาพ
อีกสองชุดเข้าไปตรวจสอบภายในคลังแสงร่วมกับหน่วยทำลายวัตถุระเบิด พลโทสุรพันธ์พุ่มแก้วโฆษกกระทรวงกลาโหม
ขณะนั้นแถลงในนามกระทรวงกลาโหมแสดงความเสียใจแด่ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
กองทัพบกได้ชี้แจงผ่านแถลงการเป็นหนังสือสองฉบับ โดยใจความระบุว่า
การระเบิดครั้งนี้สืบเนื่องจากมีการตรวจสอบวัตถุระเบิดเสื่อมสภาพอาจก่อให้เกิดอันตรายได้
จึงมีคำสั่งกองคลังแสงที่ สองสามห้าทับสี่สี่ ให้เจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบและทำลายวัตถุระเบิด
เข้าดำเนินการพิจารณาทำลายวัตถุระเบิดตามที่ได้รับรายงาน
โดยกำหนดให้เคลื่อนย้ายระเบิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านทำลายวัตถุระเบิด
ต่อมาพลเอกชวลิตยงใจยุทธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะนั้น
ได้ตอบกระทู้ถามจากนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์ สสกทม.
โดยมีการเผยแพร่คำตอบในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่สิบเก้าตอนที่เจ็ดสิบสามก วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าไว้ว่า
สาเหตุการระเบิดมาจากสามประการ
ระบบนิรภัยของลูกระเบิดจากปืนเล็กขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร
ชนิดระเบิดต่อสู้รถถังแบบ หกสิบเจ็ด ที่จะไปทำลาย บางนัดบกพร่อง
ทำให้ชนวนจุดระเบิดอยู่ในสภาพพร้อมทำงานทันทีเมื่อได้รับการกระทบกระเทือนจากการขนย้ายตามปกติ
ดินระเบิดเสื่อมสภาพไหลเยิ้มออกมานอกหัวรบ
เกิดการเสียดสีหรือปฏิกิริยาทางเคมี ทำให้เกิดการระเบิด
เกิดจากอุณหภูมิความร้อนจัด ทำให้เกิดการสันดาป
เป็นเหตุให้เกิดการปะทุของวัตถุระเบิดแล้วเกิดเป็นเพลิงไหม้
ส่วนวิธีการป้องกันได้มีการออกเจ็ดมาตรการ อาทิ
ให้มีการทบทวนการปฏิบัติ เรื่อง พระราชบัญญัติเขตปลอดภัยทางทหาร พศสองพัน
และแจ้งให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
เข้มงวดตรวจตราคลังทุกคลังของหน่วยให้ปฏิบัติตามระเบียบ
ให้ตรวจสอบกระสุนและระเบิดนอกอัตราที่ยึดได้จากฝ่ายตรงข้าม
หากหมดอายุให้รีบทำลายทิ้ง
เหตุการณ์นี้สรุปแล้วมีผู้เสียชีวิตรวม สิบเก้า ศพ
เป็นทหาร สิบเจ็ด ศพ พลเรือน สองศพ บาดเจ็บสาหัส ห้า ราย
บาดเจ็บเล็กน้อยอีก หกสิบ ราย
โดยมีบ้านเรือนวัดเสียหายกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลัง
ส่วนการช่วยเหลือผู้เสียชีวิตที่เป็นทหารบกจากกรมสรรพวุธ

ทายาทจะได้รับบำนานตกทอดตามเงินเดือนหลังปูนบำเหน็จแล้ว
ส่วนผู้บาดเจ็บกองทัพบกให้การช่วยเหลือเรื่องการรักษาพยาบาลฟรี

พร้อมมอบเงินบำรุงขวัญให้